เราจะทำตามสัญญา ไม่ขอเวลาด้วยแต่ทำไปแล้ว

นอกจากตรงนี้นอกจากตรงนี้ คุณคะ
พี่ติฝากมาให้ พี่ติฝากมาให้จริงๆ นี่
คุณเอาอะไรมา ก็ถุงขี้วัวที่วันนี้เข้าไปปา
คุณเอามาทำไมก่อน ก็ให้รู้ว่ารูปลักษณ์เป็นยังไง
รูปร่างหน้าตา ที่เอาไปโปะแต่สะอาดแล้วล้างแล้วทำความสะอาดแล้วแล้ว
คือจะให้ดูว่ามันเป็นประมาณนี้จริงไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ
ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่มาถึงใหม่ๆหมาดๆเนี่ย
มันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นหญ้าคล้ายๆน้ำ อี เอ็ม อะกลิ่นคล้ายๆน้ำห มักอะ อา
แล้วก็จะมีพวกเศษย่าอยู่ในนี้เพราะวัวเขากินย่าไง
ค่ะ ประมาณนี้คือเอามาให้ดูว่าถุงแบบนี้แล้วก็ มวลมวล ลักษณะ
มวลสารประมาณนี้คุณมาใกล้ๆได้มันไม่มีกลิ่นจริงๆ
คือหมายถึงว่าคุณเอามาให้ดูแต่ว่าคุณไม่ได้จะปลาให้ดูใช่ไหม
ปาได้เหรอครับ ไม่ต้องปา เอา มาให้ดูว่าเป็นแบบ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ค่ะ ดิฉัน
จะตกขอบโต๊ะอยู่แล้วค่ะถ้าคุณจะปลาเนี่ย พูดถึงนะ
ถ้าปลาแบบนี้ระยะ หก เมตร มันก็เจ็บเหมือนกันนะ อา
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ชุดป้องกันลองปาไหม มันอัดเข้าไปน่ะ ไม่

ไม่ได้โอเคเก็บประมาณนี้ เอาว่าวันนี้มันเกิดคือ
คุณดวงฤทธบุญนาคสถาปนิกและนักออกแบบชื่อดัง

เพราะเขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นจริง

ประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมปลาขี้ใส่คุณดวงฤทธิ์
คุณดวงฤทธิ์เนี่ยคือก็สวมชุดป้องกันเนาะ
แล้วก็ใส่หน้ากากพลเอกประวิทย์ร่วมกิจกรรมค่ะ
ก็คือใช้ขี้วัวนี่แหละที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมเอาไว้
ปลาใส่คุณดวงฤทธิ์ปลาครั้งแรกเข้าหน้าเลยค่ะ

คุณโนริเขาใส่ชุดป้องกันแล้วก็ ใส่หน้ากากด้วยนะคะ ใช่ครับ

ถูกต้องนี่เขาก็มีการจัดพื้นที่เตรียมเอาไว้เลยนะคะ
บ่ายสามโมงสิบสี่นาทีคือเวลาเริ่มกิจกรรมนี้ค่ะ
คุณดวงฤทธิ์นั่งตรงกลางผ้าใบสีขาวขนาดหกเมตร
ผู้ชายที่มาในนามฝั่งประชาชนฝั่งประชาธิปไตย
นำกระปุกใส่ขี้ที่เตรียมมาเองด้วย

กินสตอกับทุเรียนมาจากบ้าน

ค่ะเดินเข้าไปต่อว่าคุณดวงฤทธ
แล้วคุณดวงฤทธิก็ยกมือไหว้ผู้ชายคนนี้ก็เดินถือกระปุกออกมา
โดยที่ไม่ได้ปลาใส่เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะ ใช่ค่ะ
เนี่ยเขาก็นั่งคุกเข่าจับเหมือนเหมือนนั่งคุกเข่าคุยกันนะ
แล้วคุณดวงฤทธิ์ก็คือคือรับฟังอะ อืม นี่ยกมือแล้วเขาก็ยกมือขอโทษ
ก็พูดคุยกันมันก็เป็นการแสดงความคิดเห็นไงคุณ
ไม่ว่าจะเป็นด้วยเสียงหรือว่าด้วยตัวอักษรนะคะ
จากนั้นมีกลุ่มคนสามคนหยิบถุงขี้วัวที่ทีมงานจัดไว้ให้

แล้วก็มีลุงคนนึงเดินทางมาให้กำลังใจนี่

แต่คือคุณลุงไม่ได้สวมชุดป้องกันไง
แล้วขี้วัวก็คือเลอะอยู่ข้างนอกไง

เออซึ่งคุณดวงฤทธิก็พยายามผลักคุณลุงออก

เพราะว่ากิจกรรมนี้เขาตั้งเวลาเอาไว้สิบเอ็ดนาที
เมื่อครบสิบเอ็ดนาทีก็มีผู้หญิงสวมเสื้อสีขาว
กับผู้ชายสวมเสื้อสีดำเอา
ดอกไม้สีขาวไปวางหน้าคุณดวงฤทธิ์

พี่ก็ เดินไปเก็บถุงขี้รอบตัวคุณดวงฤทธ

อันนี้ก็น่าจะเป็นเชิงสัญลักษณ์อีกเช่นเดียวกันนะคะ
พอทีมงานให้สัญญาณหมดเวลาปุ๊บ
ก็มีการเอาถังขี้วัวเหลวสี่ลิตร คิง สี่ลิตรนะครับผมในนามตัวแทนของพี่
ราดลงไป เป็นอันสิ้นสุด กิจกรรมนี้ Letter to Freedom แล้วก็ฉีดน้ำใส่ตัวคุณดวงฤทธิ์เพื่อล้างออกจากร่างล้างเอ่อสิ่งปฏิกูลออกจากร่างกายเนี่ยค่ะ แล้วก็นำตัวคุณดวงฤทธิ์ออกนอกพื้นที่ ครับ เกิดขึ้นได้จริงๆ
ไปอาบน้ำนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งทีมข่าวก็พยายามที่จะเข้าไปพูดคุยกับคุณดวงฤทธิ์แหละ แต่ว่าคุณดวงฤทธิ์ก็ยังไม่ได้ให้พูดคุยอะไร
ก็ไปหาหมอก่อนนะคะนำตัวขึ้นรถโรงพยาบาลไม่แน่ใจว่าอาจจะไปตรวจสุขภาพยังไงหรือเปล่า

นี่เห็นไหมในถังจะมีทั้งแบบผูกมัดถุงเรียบร้อยแล้ว

อยากจะแสดงถึงภาคการเมืองที่ไม่รักษาคำพูดที่เคยให้ไว้และไม่จริงใจ
และผมเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะด้วย
ได้มีการฝึก มีเหตุผลอะไรที่พี่ถึงใส่หน้ากากของพลเอกประวิตรนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ ที่สื่อถึงพรรคการเมืองเหล่านั้นที่ เอ่อ ไม่ ไม่เชื่อไม่จริงจังกับคำพูดที่
ให้ไว้ เหมือนกับว่าพรรคการเมืองเหล่านี้ เป็นการโยนขี้ให้คุณดวงฤทธิ์ แล้วคุณดวงฤทธิ์ก็ต้องมารับขี้ในวันนี้นี่เองครับ ไม่รับผิดชอบเลย

เหมือนแบบ จำลองเลียนแบบ

นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์หรือว่าคุณหมอทศพรหมอทศนะคะ

คุณดวงฤทธิ์นี่ลูกผู้ชายนะ
ถือว่าเป็นลูกผู้ชายที่รักษาคำพูดของตัวเอง
ทั้งที่จริงแล้วเอาพูดกันตรงเลยนะ

มันเสี่ยงต่อเรื่องของการติดเชื้อต่างนานา

วัวจะกินย่าแต่มันก็คือสิ่งปฏิกูล
ในฐานะตัวแทนพักการเมือง
เขามองว่าการขอโทษที่ดีที่สุด
คือการลงมือทำเพื่อประเทศชาติค่ะ
อืม แต่ก็ต้อง
กิจกรรมครั้งนี้นะคะมีคนเข้ามาปาขี้ใส่คุณดวงฤทธิ์ทั้งหมด

ยะของการทำกิจกรรมได้รับการชี้แจงว่า
เริ่มตอนบ่ายสามโมงสิบสี่นาที
หมายถึงการรวมเสียงตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบสี่ เสียง

ระยะเวลา สิบเอ็ด นาทีแทนพรรคร่วมรัฐบาล สิบเอ็ด พรรค
ขี้วัวเหลว สี่ กิโลกรัม
เป็นตัวแทนพรรคที่เคยประกาศว่าจะไม่ร่วมกับพรรคการเมืองสี่พรรค
แล้ว บางส่วนของน้ำหนัก สี่ กิโลกรัมก็มาอยู่กับเราที่นี่ ที่

เอามาให้ดูจะได้เห็นว่าอ๋อเขาทำกิจกรรมกันแบบนี้นะ
แต่ว่าคำนึงถึงความสะอาดและปลอดภัยแล้วเรียบร้อยนะฮะ
คุณโนรีก็ไปโรงพยาบาลก่อนแล้วล่ะต้องไปตรวจสอบดูนะคะ